มาดูเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินกันหน่อยนะครับ
ของไทยที่กระบีนั้นต้องรอเรื่องของการศึกษาผล

แล้วก็ทั้งสองท่านมาดูโรงไฟฟ้าต้นแบบที่ญี่ปุ่นกันหน่อย
อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ชาวบ้านในพื้นที่นั้น
เขาทำการประมงขึ้นมาครับช่วงแรกก็มีการต่อต้าน
ไม่อยากให้เกิดขึ้นกลัวกระทบกับเรื่องของการทำประมง
แต่ว่าเขาสามารถอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ ยี่สิบห้า ปี
ในพื้นที่เกษตรกรรมเพราะว่ามีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ
แล้วก็มีการทำความเข้าใจอย่างดีกับชาวบ้านในพื้นที่ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ มัตสึอุระ เมืองเล็กๆ ในจังหวัดนางาซากิ ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะคิวชู มี
ประชากรเพียง สองหมื่นสองพัน คน ส่วนมากทำอาชีพประมงชายฝั่ง สามารถจับปลาอาจิและปลาซาบะได้มากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ และยังมีตลาดปลา
ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะคิวชู ห่างออกไปไม่ไกล โรงไฟฟ้าถ่านหินสองโรงตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชน
โรงไฟฟ้าสองโรงนี้มีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวม สองพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์
ซึ่งสามารถหล่อเลี้ยงความต้องการใช้ไฟฟ้าในฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่น
แบบเดียวกับที่โรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่และเทพาจะนำมาใช้
แต่ละปีถ่านหินกว่า สองล้านสองแสน ตันจากออสเตรเลียและอินโดนีเซีย
จะถูกขนส่งทางเรือมาที่โรงไฟฟ้า
ก่อนนำมากองรวมไว้ที่ลานกองถ่านหิน
ที่นี่เลือกใช้การกองฐานหินแบบเปิด
มีกำแพงกันลมกั้นไว้สูงกว่ากองถ่านหินประมาณ สอง เมตร
หากอากาศแห้งก็จะมีการสเปรย์พ่นน้ำป้องกันฝุ่นถ่านฟุ้งกระจาย
แต่แบบที่ไทยเลือกใช้จะกองฐานหินในอาคารปิด
แม้ต้นทุนจะสูงกว่าแต่สามารถสร้างความมั่นใจ
ให้ประชาชนในพื้นที่ได้มากขึ้น
เทคโนโลยีนี้ก็คือ Ultra Super Critical นะครับ
ซึ่งจุดดีที่สุดของเขาก็คือเขาใช้ ถ่านหินน้อยกว่าเทคโนโลยีเก่า
ทำให้มีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่าเทคโนโลยีเก่าประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนเรื่องของการบำบัดการกำจัดมวลสารทั้งหมด
อันนี้ก็เป็นตัวประกอบของเทคโนโลยีที่ว่า

นะครับในการที่จะปล่อยให้มวลสารออกมาจากโรงไฟฟ้าครับ
เทคโนโลยีนี้มวลสารต่างๆจะถูกควบคุม
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่ากฎหมายกำหนด
ทั้งก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ออกไซด์ของไนโตรเจน หรือ น็อกซ์
ไอประหลอด และฝุ่นละอองต่างๆ
อยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าค่ามาตรฐานกำหนดไว้
ดำเนินการมาแล้วกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ
โดยมีกำลังการผลิตรวมอยู่ที่ สองพัน เมกะวัตต์

ในการดำเนินการโรงไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่น
แต่สิ่งที่สำคัญคือที่นี่นะคะมีการหารือ

จะไม่ได้รับการยอมรับจากชาวประมงในพื้นที่
เพราะกังวลว่าฐานหินจะส่งผลกระทบ
ต่อการประกอบอาชีพประมงชายฝั่งและสิ่งแวดล้อม
แต่การเข้าไปชี้แจงข้อมูล มาตรการการป้องกัน
ความพร้อมของเทคโนโลยีของโรงไฟฟ้าที่นำมาใช้

ในการรักษาสิ่งแวดล้อมกับชุมชนรอบโรงไฟฟ้า
ซึ่งตั้งแต่เปิดดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน
ยังไม่เคยมีปัญหากระทบกับชุมชน

จะนำโมเดลนี้ไปเป็นต้นแบบ
ในการสร้างการยอมรับโรงไฟฟ้าถ่านหิน

จะมีมาตรฐานที่สูงสุดยังไงนะครับให้ชัดเจนนะครับ

จะไม่เกิน จะมีมาตรฐานเนี่ยไม่ต่ำไปกว่าที่กำหนดไว้ตรงนี้

ก็จะมีเครื่องวัดต่างๆทั่วทั่วทั่วทุกที่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็นี่คือเป็นสัญญาที่ทางความรับผิดชอบ
ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองก็คงต้องทำอย่างนี้นะครับ
ว่ามาตรฐานในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อม
ที่เคยบอกไว้เนี่ยจะมีการติดตาม แล้วก็มีการวัดตลอดเวลา
แล้วก็มีการดำเนินการให้เป็นอย่างดีอย่างเต็มที่ครับ
การบริหารจัดการที่ดีภายใต้เทคโนโลยีที่ได้มาตรฐาน
รวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ
ว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
โรงไฟฟ้าถ่านหินมัตสึอุระจึงสามารถอยู่คู่กับชุมชนเกษตรกรรมแห่งนี้ได้นานถึง ยี่สิบห้า ปี ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี